เป็นอุทาหรณ์ด้วยใครที่เล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่ขับรถนะคะ
เอาอีกแล้วค่ะเกิดเป็นอุบัติเหตุหนุ่มอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
ก้มเล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่ขับรถ

รถบัสเขาจอดเสียอยู่กลางทางเนี่ยนะคะ
แล้วมองไม่เห็นคือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า
เพราะว่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บไปเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะ
ที่เล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่ขับรถนะคะ
เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่ลำปาง
ฝั่งขาออกพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจภูทรแม่ปิงหลังจากที่ได้รับแจ้งมีรถเก๋งชนท้ายรถบัสนะคะ
เข้าไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัยค่ะ
ไปพบกับรถบัสโดยสารสายกรุงเทพเชียงใหม่

สภาพรถด้านหน้าพังยับเลยค่ะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ชื่อว่านายนาธีการสินทุปันอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บก็คือที่หน้าอกและปากแตก
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าคนขับรถเก๋งไม่ได้มีอาการเมาสุราแต่อย่างใด
แต่ว่าระหว่างที่ขับรถมาตามถนนสายดังกล่าว
คนขับรถเก๋งก้มเล่นโทรศัพท์มือถือค่ะเพื่อที่จะโทรหาแม่

รถพุ่งชนท้ายรถบัสที่มันจอดเสียอยู่กลางถนนอย่างจัง
เป็นเหตุให้คนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บค่ะ
มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นที่เชียงรายค่ะ
ตำรวจภูทรเชียงแสนได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแหกโค้ง
มีผู้บาดเจ็บถูกเหล็กเสียบที่หน้าท้อง เหตุการณ์ที่เกิดบนถนนสายบ้านแซวเชียงแสนจังหวัดเชียงราย มีหน่วยกู้ชีพเวียงผาเงาเชียง
และทีมกู้ชีพจากโรงพยาบาลเชียงแสนเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับนายนองเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่าอายุสามสิบสองปี
นองเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ตอนที่ไปถึงเนี่ยนอนคว่ำหน้าทับเสาหลักลายข้างทางร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบเหล็กที่เสาหลักลายเสียบเข้าที่ท้องนะลึกประมาณห้านิ้ว
กู้ชีพได้ใช้เครื่องตัดเหล็กออกก่อนแล้วรีบนำตัวไปรักษา
ต่อที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุในนองขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจะเดินทางกลับที่พัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะเป็นโค้งหักศอก

พุ่งชนป้ายบอกทางป้ายล้มเลย
ตัวเขากระเด็นไปถูกเหล็กหลักลายเสียบเข้าที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บ
ส่วนรถถลายตกลงไปข้างทางนะคะ
ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุเลยนะคะ
แล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันเป็นพิเศษ
เพราะว่าล่าสุดค่ะเกิดอุบัติเหตุรถกระบะค่ะ
ฝนเพิ่งตกถนนมันก็ลื่น

ฟาดเข้ากับรถเทลเลอร์ที่จอดอยู่ข้างทาง
ทำให้คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
กล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นนะคะจับภาพได้อย่างชัดเจน
คลิปนี้เนี่ยคนที่เอามาโพสต์
ชื่อว่านายสุนทรศรีจุลาอายุสี่สิบสามปี
มาโพสต์พร้อมกับข้อความระบุว่า
อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา

ริมถนนมิตรภาพอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นายจิรชีพท่าวังหลาด
อายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถกระบะ

กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนรถกระบะเนี่ยพังยับเยินเลยนะคะ
จากการสอบถามตำรวจสพพลเจ้าของท้องที่
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีรถบรรทุก
ไปทำหัวมันสับปะหลังหล่นบนถนน
ตำรวจจึงประสานไปยังหมวดการทางให้มาเก็บกวาด
แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางมาจุดเกิดเหตุ
ปรากฏว่ารถกระบะเนี่ยเคราะห์ร้ายค่ะขับมาถึงก่อน
เหยียบหัวมันสับปะหลังประกอบว่าช่วงนั้นเนี่ย
มีฝนตกลงมาด้วยก็เลยทำให้ถนนลื่น
รถจึงเสียหลักหมุนไปฟาดเข้ากับท้ายรถเทรลเลอร์
ที่จอดอยู่ข้างทางจนคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเรื่องของอุบัติเหตุนะของหล่นบนถนนเนี่ย